ไม่ห่างจากทางใต้ของไทยไปเท่าไหร่นะครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ทางการมาเลเซีย
รับครับว่ามีกลุ่มไอซิสเข้ามาปฏิบัติการในประเทศ
โดยทางการมาเลเซียยืนยันว่าเหตุปลาระเบิดโจมตีไนท์คลับ
ในรัฐสลังงอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

กลุ่มไอซิสก่อเหตุโจมตีสำเร็จในมาเลเซีย
ตำรวจมาเลเซียแถลงยืนยันนะครับว่าเหตุปลาระเบิดโจมตีไนท์คลับ
ในรัฐสลังงอเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บ แปด คนเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิส
ตำรวจเปิดเผยนะครับว่าได้ควบคุมตัวชายสองคน

ทั้งคู่ยอมรับว่าได้รับคำสั่งจากมุธมัติแวนดี้โมฮาเมดเจดี้
ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบไอซิสมาเลเซีย

ทางนี้ตำรวจยังเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ
จับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด สิบห้า คน
จำนวนนี้สองคนเชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุระเบิดไนท์คลั
ดังกล่าว และยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมอยู่ด้วย สอง นาย
ทั้งหมดให้การว่าได้รับคำสั่งให้โจมตีเจ้าหน้าที่ระดับสูง
และศูนย์กลางความบันเทิงที่พวกเขามองว่า

ก่อนหน้านี้ตำรวจตัดประเด็นก่อการร้ายออกไป
โดยระบุว่าแรงจูงใจน่าจะมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจ
หรือว่าการพุ่งเป้าโจมตีบุคคลที่อยู่ภายในไนท์คลับมากกว่า
แต่ว่าหลังจากที่กลุ่มไอซิสอ้างเป็นผู้ก่อเหตุผ่านเฟซบุ๊ก
ก็ทำให้ทางการมาเลเซียต้องทบทวนมูลเหตุจูงใจใหม่
ซึ่งการที่ทางการออกมายอมรับว่าเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น
เกี่ยวข้องกับไอซิสก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
กลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้ก่อเหตุสำเร็จในมาเลเซียครับ